ว่าสองคนค่ะหนุ่มเป็นเพื่อนรักกันแต่คนนึงมันเกิดอาการหลอนยาเสพติด
มาอีกแล้วยาเสพติด อ่านทุกวันเรื่องของยาเสพติด หลอนอีกแล้ว
ร้อนเสร็จไม่พอปรากฏยิงเพื่อนตัวเองเจ็บสาหัสเพราะอะไรอะ
ระแวงเดี๋ยวตัวเองถูกฆ่าแล้วยังระแวงไปด้วยนะคะ
ไปบอกว่าเพื่อนเนี่ยทำร้ายเมียเขาด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะเกิดความวุ่นวายตรงนี้ตำรวจไปจับกลุ่มใครอะ

นายปรีเชษสมพงษ์อายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ใช้อาวุธปืนไปยิงเพื่อนรักตัวเองคนที่โดนยิงคือนายชัยยุทธนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้นะคะที่บ้านนั่นแหละ
ตรงนั้นที่ตำบลชุมพลค่ะอำเภอศรีนครินทร์เช้าวันนี้นี่เอง
แล้วคือก่อนหน้านี้มันไปเกิดเหตุอย่างที่บอกว่า
ตัวนายปรีเชษเนี่ยนะคะเขาเอาปืนลูกซองอันนี้แหละ
ไปยิงเพื่อนเขาแล้วกระสุนมันเข้าช่องท้องเลยนะ
แล้วเพื่อนเนี่ยอาการสาหัสทีนี้พลเมืองดีตอนนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าแล้ว
ส่วนหน้าบ้านค่ะของนายชัยยุทธนะคะ
ก็มีเจอปลอกกระสุนปืนเบอร์สิบสองตกอยู่หนึ่งปลอก
มันก็เป็นหลักฐานแหละและมีกระสุนที่ยังไม่ได้ใช้งานอีกสองนัดเก็บเอาไว้ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปค่ะหลังก่อเหตุเจ้าตัวแน่นอนว่า
พอก่อเหตุแล้วจะอยู่เหรอคะหนีค่ะไปซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
ตำรวจก็เลยต้องเนี่ยเอากำลังมาปิดล้อมจับกุมเนี่ย
คุณผู้ชมมันก็จะเป็นภาพของความวุ่นวายแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะ
ไปยิงเพื่อนแสดงว่ามีปืนตำรวจต้องระวังนะคะ
ยุทธวิธีในการไปปิดล้อมจับกุมเขาที่บ้านไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วอย่าลืมว่าเจ้าตัวอยู่ในอาการหลอนอีกและจะเอาปืนออกมายิงโป้งป้างกันตอนไหนก็ไม่รู้ด้วย
แต่สุดท้ายจับได้ยอมรับก่อเหตุจริง
ที่สำคัญเอวเขาตอนจับมา
มีกระสุนปืนนะคุณพกอยู่ด้วยนะเออนะหลายนัดด้วย
เอาตัวไปเลยค่ะไปค้นอาวุธปืนที่ซ่อนเอาไว้บ้านอีกหลังนึง
ซึ่งบ้านอีกหลังนึงตรงเนี้ยก็อยู่ติดติดกัน ครับ
นายปรีเชษกับนายชัยยุทธแน่อย่างที่บอกเป็นเพื่อนรักกัน
ตอนหลังเนี่ยนะมือยิงหลอนตลอดระแวงตัวเองจะถูกฆ่า
และยังคิดอีกว่าเพื่อนไปทำร้ายร่างกายภรรยาของเขานะคะ
เนี่ยสุดท้ายเลยเกิดเหตุแบบนี้เขาบอกว่า
ตลอดทั้งคืนนายปีเชษใช้วิธีไปเดินวนเวียนในหมู่บ้าน
พอรุ่งสางไปเอาปืนของน้องชายตัวเองไปก่อเหตุยิงเพื่อน
ผู้ใหญ่บ้านนะคะในลาบศรีน้อยบอกแบบนี้
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนายปีเชษมีคดียิงปืนข่มขู่ชาวบ้านมาแล้วก่อนหน้านี้สองคดีนะ
เพราะอะไรก็เสพยาจนหลอนนั่นแหละนะคะ
กลางคืนไม่หลับไม่นอนทำอะไรยิงปืนขึ้นฟ้า
เห็นใครเดินออกไปกรีดยางใช้ปืนยิงขู่
เพราะถ้าเกิดสมมุติปล่อยออกมาเดี๋ยวก่อเหตุอีกนะ ครับ
ส่วนอาการนะคะคนถูกยิงนายชายุทธนั่งเป็นห่วงนะคะ

แล้วก็ต้องเขาบอกว่าเนื่องจากยังใส่ลำไส้เทียมจากการผ่าตัด

แผลเดิมยังไม่ทันหายดีโดนยิงอีกต่างหาก